คุณต่อด้วยกันที่หนุ่มคนนี้ละกัน
คุณปออันนบค่ะความใจดีอาจจะเป็นเหตุ
เพราะล่าสุดนะคะนอกจากเอวพิ้วแล้วค่ะ
ก็มีคนนะมาบอกบุญว่าเออแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะในคราบมิจฉาชีพหรือเปล่านะ
เขาบอกว่าโทรมาชวนให้ร่วมทำบุญค่ะ
กับมูลนิธิบ้านเด็กแห่งหนึ่ง
จำนวนห้าหมื่นบาทก็ไม่น้อยนะ
งานนี้พี่แจ๊กกะรีนของเราค่ะไม่รอช้า

เขาก็เลยถามว่าเออถ้าอย่างนั้นขอรายละเอียดหน่อยได้ไหมเขาก็
แต่ว่า อยากให้เชื่อว่าประมาณว่าเขาทำจริง
แล้วเดี๋ยวเขาถ้ายอดถึงเท่านี้
เขาจะเชิญเราไปที่งานนั้นด้วย

หรือว่าคุณพ่อได้ช่วยเราหรือยัง

มันเริ่มเหมือนมีการเร่งเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้

ทางมูลนิธิก็บอกว่าไม่มีนะคะโครงการนี้
เราก็เลยกลับไปเช็คในเฟซบุ๊คที่เขาส่งมา
สรุปว่ามันเป็นเหมือนเฟซบุ๊กปลอมครับ
ที่ใช้โลโก้เดียวกันและใช้ชื่อเดียวกัน

เขาบอกว่าไม่มีโครงการนี้สรุปว่ายังไงครับอะไรอย่างนี้

ที่เป็นคนที่เขาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของโครงการนี้

โอ้นะคะเก่งมากปออันนบนะคะ

จะทำบุญทำบุญเนี่ยไอ้เราก็มีจิตใจบริสุทธิ์
แต่ว่าคนที่เขามาชวนมีจิตใจบริสุทธิ์หรือเปล่า
เห็นไหมปอนบเช็คก่อนดีกว่าชัวร์กว่า
ใช่เพราะไม่งั้นก็อาจจะต้องสูญเงินไป
โดยที่ไม่ได้อะไรไม่ได้ช่วยเหลือใคร
แถมยังไม่ได้บุญแต่ว่าไปช่วยเพิ่มเงินให้กับพวกมิจฉาชีพ
แต่ว่าคนที่คิดจะทำแบบนี้จริงก็เป็นคนที่จิตใจไม่ดีอยู่แล้วนะคะ
ต้องระมัดระวังกันด้วยในสังคมของเรานะคะ